คุณผู้ชมฮะมาถึงเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็รับทราบคำสั่งของศาลแล้ว
คำพิพากษาของศาลแล้วเกี่ยวกับคดีของคุณปรินาไกรคุบ
ท้ายที่สุดคุณปรินาออกมาบอกว่าเธอตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

ดังนั้นเราติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันได้เลยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
ทันทีที่สิ้นเสียงคำพิพากษา
คดีปารินาไกรคุบ
หาเบอร์ผมแล้วก็ต่อสายถึงผม
แล้วเขาเริ่มต้นประโยคแรกคุยกับผมว่า
อย่าเพิ่งหมินน้ำใจศาลครับ ท่านขยายความให้ฟังว่า
บ้านเมืองเราเนี่ยเวลามีคดีที่คนสำคัญสำคัญถูกดำเนินคดี
โดยเฉพาะคนที่ถูกดำเนินคดีนั้นเนี่ย
อยู่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจ อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นคนสำคัญ
สิ่งที่เราได้ยินมาตลอดคือจะมีการมโนกันว่า
คดีนั้นคดีนี้ เดี๋ยวก็รอด เดี๋ยวก็หลุด หรือเดี๋ยวก็ยกฟ้อง
เพราะว่าคนที่เจอคดีมีเส้นสาย ไม่วายเว้นแม้กระทั่งคดีของคุณปรินาไกรคุป
คนที่อยู่ในแวดวงตุลาการท่านนี้ท่านบอกว่า
ท่านติดตามข่าวนี้มาเป็นระยะระยะ ดูรายการขีดเส้นใต้ก็เห็นว่า
ได้พยายามสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้ ที่แสดงความห่วงใยในทำนองว่า
คดีนี้มีปัญหา กระบวนการสอบสวนในชั้นตำรวจมีปัญหา
มีการไม่โปร่งใสรับลมคมใน
คดีไปถึงชั้นอายการ ก็มีเรื่องให้กังวล ในเรื่องนั้นเรื่องนี้ตามขึ้นไปอีก
แล้วก็กอกอาการวิตกว่า ถ้าต้นทางคือตำรวจ กลางทางคืออายการมีปัญหา
เดี๋ยวปลายทางที่ศาลก็จะมีปัญหา คือจะหลุด รอด ศาลอาจจะยกฟ้อง
นี่ แล้วท่านที่อยู่ในแวดวงตุลาการท่านนี้ท่านก็ย้อนถามผมว่า
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะครับ ไม่รอดใช่ไหมครับ
ไม่รอด เหมือนหลายคนที่ไม่รอดมาแล้วทั้งทั้งที่อยู่ใกล้ชิด กับผู้มีอำนาจนั่นแหละ
คนที่อยู่ในแวดวงตุลาการท่านนี้ท่านจึงให้สติคนในสังคมว่า
ในระหว่างทางเนี่ยอย่าเพิ่งมโน
อย่าไปคิดกันไปเอง อย่าหมินน้ำใจคนที่อยู่ในแวดวงกระบวนการยุติธรรม
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรืออายการโดยเฉพาะตุลาการ
แล้วท่านก็ย้อนกลับไปให้ผมไปทบทวนดูเรื่องเก่าข่าวเก่า
ท่านถามว่าจำได้ไหมตอนที่ เริ่มตั้งพรรคพลังประชารัฐกันใหม่ๆเนี่ย

ของนักการเมืองพุ่งไปที่พักพลังประชารัฐ
ทั้งทั้งที่มาด้วยการคิดว่า พักนี้จะได้เป็นรัฐบาล
และมาด้วยเงื่อนไขของตัวเอง
เงื่อนไขของตัวเองก็คือว่าบางคนมีคดีติดตัวอยู่
ก็คิดว่าถ้าย้ายไปอยู่กับพักที่มีโอกาสเป็นแก่นำรัฐบาล
แล้วจะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นฐานอำนาจ
มีตำแหน่งสำคัญ น่าจะช่วยอะไรได้พอสมควร

หนักจะได้เป็นเบา ที่เบาอยู่แล้วอาจจะหลุด
คือมโนและคิดกันเอาเอง
หรืออาจจะได้ยินจากปากของคนที่
มีตำแหน่งสำคัญแล้วก็อยากให้มาอยู่ด้วย

แล้วผลมันออกมาเป็นยังไงครับ

เยอะเลยครับที่เจอคดี

ปปชยื่นอายการ

อายการส่งฟ้องศาลแล้วก็มี
มาถึงจุดที่สารรับฟ้องแล้ว
แล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ก็มี
ซึ่งตอนนี้ก็รอคำตัดสิน
ยังไม่เห็นมีลายไหนเลยครับที่
จะถูกเบรกถูกหยิบออกโดยไม่ถูกดำเนินคดี

อย่างที่ตั้งความหวังลมลมแรงกัน
ในช่วงที่หอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับเขา
อันนี้คือความชัดเจน
ของเส้นทางการดำเนินคดีที่เป็นไปตามคันลองของมันครับ
เป็นความชัดเจนที่นักการเมืองที่มีแผลทั้งหลาย
ต้องเลิกฝันเลิกหวังเลิกมโน
ว่า จะมาเอาชนะปักหลังแลกเปลี่ยนกับการสมยอมกันทางการเมือง

เรื่องของคุณปรินาก็พิสูจน์ให้เห็นชัด
มันเป็นเรื่องผีหลอกผีกันทั้งนั้นแหละครับ
สุดท้ายขึ้นมาก็ช่วยอะไรไม่ได้
ทั้งหมดนี้คือกำลังจะบอกว่า
ผลพวงของประชาสังคมเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นมาทุกวัน
เพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีทำให้คนเป็นสื่อเองได้
สื่อออนไลน์สื่อสังคมออนไลน์เป็นกระจกที่สำคัญที่สุด
ในอดีตการชั้นนานมาเนี่ยชนชั้นปกครอง
เขาจะพูดเสมอว่าผู้มีอำนาจต้องฟังเสียงประชาชนนะ
แต่การรับฟังเสียงประชาชนในอดีต มันต้องฟังทางอ้อม
ผ่านช่องทางนั้นผ่านช่องทางนี้
แต่ว่าโลกยุคนี้การฟังเสียงประชาชนฟังได้ดูได้จากมือถือเครื่องเดียว
แล้วเป็นสะท้อนตรงจากประชาชนตัวจริงด้วย
ผมอยากยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งที่เสียงประชาชนมีความหมาย
เขาจึงต้องรับฟังเสียงประชาชน เรื่องป้ายหาเสียง ผู้สมัครชิงผู้ว่ากทมครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเพราะกระแสสังคม ผ่านสื่อออนไลน์แท้
มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งขนาดของป้าย รูปแบบของป้าย
วิธีการติดตั้งป้าย ไอ้ความคิดค่านิยมเดิมๆที่บอกว่า
เวลาหาเสียงเลือกตั้งกันเนี่ยใครมีป้ายมากกว่าคนนั้นได้เปรียบ
ป้ายใครใหญ่กว่าคนนั้นได้เปรียบ
ตอนหลังเขาก็มากำหนดว่าป้ายควรจะใหญ่ได้ไม่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่
ใครติดป้ายให้แต่ตาคนมากกว่าได้เปรียบ
ก็เลยต้องไปติดขวางทางให้คนเห็นชัดมากกว่าเบอร์อื่นไง
แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องเหล่านี้ถูกลบไปโดยสิ้นเชิง
จากการถูกบีบล้อมของประชาชนผ่านสื่อออนไลน์
วันนี้ต้องคนต้องเปลี่ยนป้ายกันอุตลุด
ป้ายที่ทำไว้เดิมขนาดเดิมใหญ่ใหญ่เนี่ย
ต้องยอมหมดเงินหมดทองทิ้งทำป้ายใหม่ขึ้นมา
ให้มันเล็กลง ให้มันถูกใจคน เพราะว่าอยากทำป้ายติดป้ายให้ได้ใจประชาชน
แล้วมันจะได้ผลไปสู่คะแนนการเลือกตั้ง ผมเนี่ยอยู่กับ บรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้ง
ผู้ว่ากอทมมาแล้วหลายสมัย เพิ่งได้เห็นเนี่ยครับว่า
มันเปลี่ยนแปลงทัศนคติเดิมได้ในชั่วข้ามคืน
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ย พยายามอธิบายกันแล้วอธิบายกันอีกว่าป้ายไม่
คนจะใหญ่เกินไปก็ยังมีคนฝ่าฝืนทำสถานที่ติดป้ายเขาให้ติดเป็นระเบียบ
ก็ยังมีคนฝ่าฝืนไปติดป้ายที่เขาห้ามติดเพื่อให้ตัวเองเห็นชัดโดดเดี่ยว
อยู่คนเดียว สุดท้ายมนุษย์ที่ ดื้อ มนุษย์ที่อัตตา ตัวเองสูง
สุดท้ายก็ต้องยอมฟังเสียงประชาชนเห็นไหมครับ ผมจึงหวังว่า
กระแสแบบนี้มันน่าจะ ไหลยาวลากยาวไปถึงการเลือกตั้ง
สอสอในคราวหน้า คือ
ป้ายจะไม่ลกกันมาก มันก็ได้เป็นผลดี
ผู้สมัครก็ได้ได้ประหยัดเงินไม่ต้องทำป้ายใหญ่มาก
ทำป้ายเล็กๆแล้วไม่ต้องทำจำนวนมาก ประชาชนก็ได้ได้ดีตรงไม่ต้องลุกลกลูกหูลูกตา
ไม่อันตรายเวลาออกจากปากซอยแล้วป้ายมาบัง บ้านเมืองก็ได้ประโยชน์
เพราะบ้านเมืองมีระเบียบเรียบร้อยขึ้นในช่วงการเลือกตั้ง
ฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องสองเรื่องนี้มาปนกันว่า
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบ
คุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
ส่วนกรณีของคุณปรินาที่เมื่อวานให้สัมภาษณ์นิดเดียว
บอกว่าไม่มีสภาให้ไปไม่มีไก่ให้เลี้ยง
ตกงานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็น่าจะอยู่บ้านที่ราชบุรีแบบเก็บเงียบจริง
นี่คือนักข่าวโทรไปนะโทรไปหาก็ไม่รับสาย

นั่นน่ะสิฮะเดี๋ยวต้องพยายามติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ